ที่เกิดพลัดตกจากหลังควาย

ค่ะแต่จู่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ

เกิดตกใจอะไรไม่รู้คุณ วิ่งตะเลิดไปค่ะ ทำให้พระเอกของเรื่องนะคะคุณมาตินเนี่ยตกลงมาจากหลังควายแล้วก็ถูกเนี่ยค่ะ อืม ค่ะ
เขาควาย กระแทกเขา ที่คางทำให้คางแตกนะคะส่วนใบเตยเองเห็นคลิปแล้วตกใจ มากๆเลย คุณ นะคะ ใช่คุณ กระแทกค่ะ อาตกใจ มาก แรงมากเลยนะ
ใบเตยเองก็ตกลงมาจากหลังควายเหมือนกัน
รวมถึงเชือกค่ะที่เขาจูงควายนั่นแหละพันคอทำให้มีสภาพต้องถูต้องลากไปกับพื้นคุณ
มิหนำซ้ำค่ะยังเกือบถูกเจ้าบุญรอดเนี่ยเหยียบด้วยคุณ
เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ไปต้องบอกว่าเธอโชคดีมากๆนะคะที่บาดเจ็บนิดเดียวน้อยมากไม่มีอะไรแตกค่ะ
และวันนี้ค่ะทั้งสองคนนะคะก็ออกมาเปิดใจถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นให้เราได้ฟังกันด้วย

รู้สึกเหมือนแบบ feel เหมือน คนผูกคอตายอะพี่
โอ้ แบบว่าลิ้นไก่แทบจะออกมา
ค่ะแต่ใบเตยมองว่าหลักๆเลยมันเป็นอุบัติเหตุ ที่
ที่แบบเออเราก็ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่มีใครคาดคิด
ปกติใบเตยก็เห็นมีหลายละครหลายเรื่องที่ที่ผู้หญิงผู้ชายเขาก็ขึ้นขี่กันได้ตลอดอะไร
ค่ะไม่เห็นจะมีปัญหาแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่า ควายแบบมันสงบอะ
มันไม่ใช่ม้าที่ที่มันดูว่าวิ่งเร็วกว่าเออ
หนูทดสอบขึ้นครั้งแรกแล้วอะหนูก็ตกลงมาแบบไม่โอเค
ตกแบบมีคนรักนะคะ ครั้งแรกอาจจะตกแบบว่า เราเราร้อง
เราบอกว่ามันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็มีคนมาอุ้มผู้กำกับก็เลยอุ้ม
แล้วมาตินก็เลยเอาควายไปฝึกให้นิ่งแป๊บนึงแล้วก็กลับมา
ผู้กำกับก็ถามว่าโอเคไหมใบเตยแบบ ลองดูอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยสปิริตอะเผื่อจะแบบภาพสวย
เปิดปากเล่าถึงช่วงวินาทีความเป็นความตายเป็นครั้งแรก
หลังจากทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุตกจากหลังควายระหว่างการถ่ายทำ
สวีทกลางทุ่งนาในละครเรื่องแม่นาคที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ โดยสาวใบเตยเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เธอนึกถึงฉากผูกคอตายที่เพิ่งถ่ายทำไปก่อนหน้าแต่ก็ไม่อยากให้คิดว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์มองว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่าส่วนความคืบหน้าอาการล่า
ทีมแพทย์โรงพยาบาลเวชธานี ยืนยันว่าทั้งสองอาการปลอดภัยดี
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่คงต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกประมาณสองวันค่ะ
ด้านผู้จัดการส่วนตัวซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าวินาทีเฉียดตายของใบเตยอาสยาม
ช็อกจนหมดสติไม่สามารถสื่อสารกับใครได้
และเมื่อสภาพจิตใจกลับมาดีขึ้น ก็เล่าถึงความรู้สึกขณะถูกเชือกรัดค

ส่วนเรื่องความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นั้นไม่ได้คาดคิด
เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ทำพิธีบวงสวงที่ศาลย่านาคก่อนเปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว

เตรียมถอดสายน้ำเกลือลุกขึ้นมาทำงาน
ทั้งที่ยังมีที่บล็อกคอคาอยู่ก็ตาม
เร็วมากมันมันเร็วมากจนเราคิดอะไรไม่ทัน
แต่เห็นอย่างเดียวคือน้องหล่นมาแล้ว

สิ่งเดียวที่ที่กลัวคือกลัวหนึ่งกลัวหัว

คือน้องน้องน้องไม่รับรู้อะไร

แล้วก็ร้องไห้ร้องร้องร้องน้ำตาไหล

คือค้างอะค่ะแบบค้างอย่างนี้แหละ

แล้วมันก็ล้างคอจนหลุดนะคะ

ตอนที่เขาตื่นมาแล้วเขาจำได้

สิ่งที่ที่เหมือนความรู้สึกตอนนั้น

ที่น้องต้องเล่นเป็นแม่นาค

มีความรู้สึกเหมือนกับโดนผูกคอ
โดนผูกคอแบบเหมือนภาพในฉากนั้นกลับมา

น้องทั้งสองคนได้ไปไหว้ศาลย่านาคค่ะก่อน

ก็คือไปไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าก็คงเหมือนฝันร้ายอะค่ะ

เขาก็ยังบอกว่าแบบมันก็ยังเห็นภาพนั้นอยู่อะไร

จะเริ่มเข้าเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เริ่มมีงานทุกวัน
แล้วก็คือสงการเทศกาลก็คือมีทุกวันแหละค่ะ

ค่ะ ก็หมายความว่าพรุ่งนี้ก็ต้องถอดสาย ใช่ก็ต้องถอดสาย

ก็ฝากบอกบอกงานแต่ละงานด้วย

อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนอย่างเต็มที่
ขณะที่ดีเจแมนพัฒนพลหวานใจของสาวใบเตย
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

หลังทราบข่าวแฟนสาวประสบอุบัติเหตุกลางกองถ่าย
ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้าน

เจ้าตัวกับแฟนสาวจูงมือกันไปทำบุญใหญ่หลายต่อหลายครั้ง
มองในแง่ดีว่าเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบามากกว่า
อีกทั้งยังเคยมอบพระหลวงปู่ทิมอิทธิฤทธิโก
ที่ได้มาเมื่อครั้งบวชให้แฟนสาวบูชาด้วย
นอกจากนั้นใบเตยเองก็ได้ไปไหว้ขอขมาที่ศาลย่านาคพร้อมกับพระเอกหนุ่มมาตินมิดานมาแล้ว
แต่หากจะมองกันในแง่ของเรื่องลี้ลับจริง
ไม่ได้ทำพิธีไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่ทุ่งนาจังหวัดสุพรรณบุรี
สถานที่ถ่ายทำเมื่อวานมากกว่า
และสำหรับกรณีที่มีคนหาว่าแฟนสาวสร้างกระแสเพื่อโปรโมทละคร
ดีเจแมนพูดทิ้งท้ายให้คิดว่า
ควายเป็นสัตว์ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์
ส่วนกรณีที่มีชาวเน็ตบางคนพูดถึงใบเตย
โดยใช้ถ้อยคำรุนแรงผ่านโลกโซเชียลนั้น
ดีเจแมนบอกสืบจนรู้ตัวแล้วว่าคนทำเป็นเพียงเยาวชน